ดูคดีนี้กรณีที่พลทหารอ้างว่าลูกเลี้ยงร้องเสียงดัง
เพราะว่าเด็กอายุแค่หกเดือนเท่านั้นเอง
ตัวเขาก็เลยเอาหมอนกดทับไว้
แล้วก็เผลอนอนทับจนลูกเลี้ยงตาย
ใช่และที่สำคัญที่มันสลดใจนี่คือ
ร่วมมือกันกับแม่แท้ของเด็กเพื่อเอาลูกไปทิ้ง
ห่อลูกไว้เอาขึ้นแท็กซี่หอบไปทิ้งที่อื่น
ตัวแม่เด็กก็รู้ตอนที่เอาเด็กไปทิ้ง
เรื่องนี้นะครับก็ตำรวจนำตัวพลทหารลายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
พร้อมถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา
แล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
โดยกรณีพบศพเด็กทารกแรกเกิดชายวัยหกเดือน
ภายในซอยประชาอุทิศ สิบเก้า แขวงสามเศษนอกเขตห้วยขวาง
ที่เกิดเหตุพบตะกร้าพลาสติกสีดำ

วางอยู่พร้อมกับมีมดไต่ตอมอยู่ทั่วร่างของเด็ก
พบเด็กเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ตำรวจนครบานห้วยขวาง
คุมตัวพลฐานวิทยาวัฒน์จิตธโนปจัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพ่อเลี้ยง
และก็นางสาวกาญจนาเทศสว่างอายุ ยี่สิบสอง ปีแม่เด็ก
ทำแผนประกอบคำรับสภาพ
ภายในซอยประชาอุทิศย่านห้วยขวาง
ที่นำเด็กมาทิ้งไว้นะครับ
พลฐานวิทยาวัฒน์ที่เป็นพ่อเลี้ยงให้การรับสาภาพว่า

ก็เลยใช้ผ้าคลุมห่มคลุมตัวเด็ก
จากนั้นก็ใช้หมอนปิดทับที่ใบหน้า
และตัวเองตอนร้องนะร้องไห้เสียงดัง
เอาผ้าคลุม เอาหมอนทับ นี่คลุมอย่างนี้ก่อน

ไปนอนทับเด็กนอนแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะคือนอนอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วพอสะดุ้งตื่นอีกทีนึงคุณ
อ้าวเด็กเสียชีวิตแล้ว

ครับด้านของนางสาวกาญจนา

ซึ่งสามีเก่าได้เสียชีวิตไปแล้ว
โดยนิสัยของแฟนคนนี้คือชอบทุบตีลูกอยู่เป็นประจำ
ในวันเกิดเหตุผู้เป็นแม่ออกไปทำงาน
แล้วก็ปล่อยให้ลูกน้อยวัยหกเดือนเนี่ย

ที่พ่อเลี้ยงจะโทรศัพท์มาบอกว่า

จากนั้นผู้เป็นแม่ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
กลับมาที่บ้านก็ถามถ่ายว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ตัวพ่อเลี้ยงที่เป็นพลทหารก็เล่าให้ฟังแบบนี้

จัดการห่อศพลูก

ในซอยประชาอุทิศ สิบเก้า พร้อมตะก้าต่างนานาแบบนี้
อันนี้คือเป็นภาพที่ลงมาจากหอพัก

ทั้งตัวพ่อเลี้ยงที่เป็นพลทหารได้
พร้อมกับแม่แท้ที่ห้องพัก

ใบต้นแก้วเพลสที่ถนนรังสิตปฐุมธานี
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็ตัวแม่แท้เปิดเผยทั้งน้ำตา

ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในชาติหน้า
และตัดเพาะว่าอย่าให้ใครคิดทำแบบนี้

เพราะที่ทำลงไปคือมันไม่มีทางออก

เหมือนกับคนอื่นนะครับ ค่ะ อ๋อเห็นกล้องเห็นกล้องแล้วต่อ เห็นกล้องแล้วยังไงต่อคะ แล้ว ว่าแล้วหนูก็เลยบอกว่าเขาก็เลยย้อนกลับมาเพื่อเอาเด็กมาย้ายมาตรงเนี้ยค่ะ อ๋อแล้วก็เดินย้อนกลับมา

ปัสสาวะของทั้งสองคนไปตรวจด้วยนะ

ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวยกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็ได้แจ้งข้อหาในวิทยาวัฒน์สองข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพ

ส่วนนางสาวกาญจนาแม่แท้แจ้งสามข้อหาเลยนะครับ
คือให้ความช่วยเหลือไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

ใช่คุณบรรยากาศเมื่อวานตอนที่คุมตัวไปทำแผนเนี่ยนะ

ตะโกนด่าทอค่ะ ใช่ คือรุมประนามเลยแหละฮะ
อย่างญาติของเด็กที่เสียชีวิตคือเขามีศักดิ์เป็นคุณลุง
เขาก็ตะโกนบอกว่าเนี่ยทำไมทำไมถึงมาทำแบบนี้

น้องสาวของเขา เลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นสามีแล้วแต่ ครับ
มาทำกับหลานเขาแบบนี้ อืม ทำไมทำกับหลานแบบนี้แล้วก็ทำไม ตัวผู้เป็นแม่ทำกับลูกแท้ๆได้ ลงคออะไรเนี่ยก็ถูกประณามแบบนี้ทั้งคู่เนี่ยถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะครับ ค่ะ

ขณะที่มีการย้อนรอยเรื่องราวชีวิตของเด็กชายหกเดือน
ที่เสียชีวิตว่าก่อนหน้านี้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายบ้างหรือเปล่านะครับ
องค์กรภายใต้มูลิธิสายเด็กหนึ่งสาม
มูลนิธิที่เคยนำสองแม่ลูกมาดูแล
เปิดเผยนะครับว่าตอนที่เคยรับน้องมาตอนแรก
พบว่าน้องมีรอยช้ำตามตัวทั้งที่เป็นทาบรกน้อยเท่านั้นเอง
แล้วก็โดนบุหรี่จี้ที่หลังแล้วก็ก้นนะ
แต่แม่เด็กอ้างว่าเลี้ยงลูกไม่เป็น
ก็เลยพลาดไปโดนทำให้เกิดรอยฟกช้ำนี้
ที่หลังกับที่ก้นมันไม่ใช่จุดที่จะเป็นรอย
ที่บุหรี่จะต้องพลาดไปโดนนะครับ

ตอนแรกที่มาแล้วเราได้บันทึกไว้คือ
เหมือนกับมีรอยช้ำที่หลังเนอะ
แล้วก็มีรอยบุหรี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่ายังเขาเลี้ยงไม่เป็น
ลูกไม่เป็นก็อาจจะพลาดหลุดมือหรือบุหรี่ไปโดนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เขาขอโอกาสที่จะดูแลลูก
เลี้ยงลูกใหม่อีกครั้งนึงเพราะว่าเขารักลูก
เขามีสัญญาอะไรกับเราคะตอนนั้น
ใช่เขาก็เขียนไว้ค่ะในสัญญาในในเอกสารว่า

แล้วก็จะให้เราไปตรวจดูได้ทุกบ่อยเท่าที่เราต้องการนะคะ
เราก็ไปเมื่อวันพุธเอง
ไปตรวจดูที่ห้องพักว่ามีอะไรผิดปกติไหม

ขออภัยนะฮะนี่ชื่อมูลิธิสยามแคร์

กินนมแล้วก็หลับไม่เคยร้องงองแงให้เป็นที่รำคาญใจ

ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ยากที่จะลืมเด็กคนนี้ได้
เคสนี้เป็นตัวอย่างปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนั่นเอง
เพราะทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันมาคือเด็กเลี้ยงง่าย
ไม่เหมือนกับที่พ่อเปิดเผยบอกว่าเด็กร้องตลอดเวลา

นี้แล้วมันหดหูนะคะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคม